รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

ให้เตรียมตัวน้องเขาไว้ให้ตัดผมสั้น
เพราะว่าอาทิตย์หน้านี้หมอต้องให้คีโมแล้วค่ะ
ไปก็ระหว่างพัทธลุงกับจังหวัดตรังโค้งที่สอง
ก็ลดลงไปในเหว
หนึ่งศพ ที่เดียว ที่เดียวกัน
และเมื่อวันอาทิตย์สี่ศพที่เราไปอยู่ตรงนั้น

เจ้าค่ะจู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว

ลูกทุ่งอารมณ์ล็อกใช้ชื่อตัวเองว่า

ตอนนั้นผมทำชุดแรกผมหมดตังค์เลยหมดเกลี้ยงเลย
พอหลังจากนั้นก็หยุดทำเพลงมาสักพักหนึ่งก็ไม่ได้ทำ พี่คอยนวลอยู่ในสวนลำไย
น้องฟ้าใสและคุณเอส

ร้องได้ให้ล้าน
องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
กติกาการแข่งขัน
นักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อสะสมเงินทุนร่วมกัน

จะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก

เงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลง
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

และเพลงเก่งของคุณ นักสู้ชิงล้าน สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับก็เป็นวันของครอบครัวเป็น
วันแห่งความสุขแน่นอนอยู่แล้วเราได้หยุดการหยุดงานกันและที่แน่

ในเรื่องของเนื้อเพลงผ่านบทเพลงลูกทุ่งนะครับ
เราจะมีนักสู้ถึงสองท่านขึ้นมาชิงเงินล้าน

ถ้าร้องไปจนครบสิบเพลงจนถึงยกที่สิบนะครับ
ถูกต้องทั้งสองคนเลยนะครับ
ก็รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาทรวมทั้งสิ้นเป็นเงินสองล้านบาท
เราอยู่ในยกที่สองของการประชันเนื้อเพลงของคุณเอส
นักสู้สองสมัยจากมุมแดงหนุ่มนักสู้ที่แม้กายไม่เต็มร้อย
ขอหาทุนเพื่อพาพ่อกลับไปรักษาตัวที่บ้าน
พบกับน้องฟ้าใสผู้ท้าชิงจากมุมน้ำเงินหนูน้อยจากภูเก็ต
ตัวจี๊ดแต่ใจเด็ดสู้งานเพื่อครอบครัว
ในยกนี้จะเป็นอย่างไรมาติดตามกันต่อครับ

ถ้าไม่เรียกนะฮะไปถึงหน้าถนนเลยนะเนี่ย
ก็ขอต้อนรับทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งบนเวทีแห่งนี้นะครับ

ก็มาแนะนำกันเลยคุณเอสนะครับก็อยู่กับเรามาโอ้โหหลายวันแล้ว
วันนี้ก็มากับคุณแม่นะครับคุณแม่ละไม้นะครับ
แล้วก็ลูกสาวคนเล็กน้องบีเอ็มนะครับสวัสดีครับ

แน่นอนค่ะทางฝั่งฟ้าใสนี่นะคะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วมาคนเดียวนะคะ

อ่าถ้ามาคนเดียวจะเหงาใช่ไหมคะ

ก็มีคนมาด้วยเยอะเลยนะคะครอบครัวอบอุ่นค่ะมีคุณพ่อชัยคุณแม่จอยแล้วก็พี่ชายนะคะพี่เพลงสวัสดีค่ะ

และนอกจากนั้นนะคะเรายังมีทีมญาติญาติด้วยนะคะนั่งอยู่แถวหลังนะคะ

ครับ
ข้างหน้าเนี่ยคุณพ่อคุณแม่พี่ชายข้างหลังเนี่ยเป็นญาติใครมั่ง

เหรอเป็นญาติทางพ่อหรือเป็นญาติทางแม่

เป็นญาติทางนิสัยคือนิสัยใกล้เคียงกัน

ก็นั่งรถตู้เดินทางมาจากจังหวัดภูเก็ตเลยนะครับ
ทีมงานของน้องฟ้าใสนี่มาไกลทีเดียวนะครับ

ตอนนี้สถานการณ์คุณเอสนะครับมีเงินทุนสะสมอยู่ส่วนตัวนะครับ

แล้วก็ในคราวที่แล้วนะครับก็สะสมเงินทุนร่วมกันไปในยกที่
หนึ่ง หนึ่งหมื่นบาทน้องฟ้าใสใช้ตัวช่วยไปหนึ่งตัว
วันนี้เราก็จะมาเริ่มกันนะครับในยกที่สองนะครับ

รอบนี้ก็แน่นอนนะครับเพราะคราวที่แล้วคุณเอสร้องไป

งั้นฟ้าใสคะเดี๋ยวส่งพี่เอสลงข้างล่าง

ตอนนี้พี่เอสเขามีเงินสะสมมาก่อนฟ้าใสเขาแข่งกับคนอื่นมา

อยากจะบอกอะไรกับเงินสามหมื่นของพี่เอสมั่ง

เพลงหน่อย ถ้าร้องด้วยกันถึงสิบเพลงจะแบ่งให้

สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจินจุธา นามสกุลไกรเลิศ
ชื่อเล่นฟ้าใส อายุเก้าขวบ

ปสามโรงเรียนถลางพระนางสร้างจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ฟ้าใสหนูน้อยจอมเจ้ยแจ้วคนขยัน

ตอนที่หนูเป็นเด็กอายุ สองถึงสาม ขวบ
หนูเป็นเด็กที่นอนหลับยากมากเลยค่ะ
แล้วก็บางทีแม่เอาสำลีมาปั่นหูให้มันรู้สึกจั๊กจี้ค่ะ
พอจักรจี้แล้วมันจะหลับค่ะ
พอปั่นนานวันสำลีมันก็จะเปียกๆแล้วมันก็จะหลุดในหูหนูอะค่ะ
ตอนแรกมันไม่เจ็บพอตอนหลังๆมันเจ็บขึ้นมันจี๊ดขึ้นเลยค่ะ
ก็เลยพาไปโรงพยาบาลของหลวง รักษาฟ้าใสอยู่ประมาณหกเดือน
โรงพยาบาลบอกว่าเป็นมะเร็งในแก้วหู และกลายว่าต้องผ่า
ในวันที่ทุกคนขึ้นรถเตรียมตัวจะไปทำคีโมที่โรงพยาบาล
ระหว่างทางรถเกิดเสียหลักพลิกคว่ำ

เหตุการณ์ครั้งนี้จะเรียกว่าปฏิหารหรือไม่
แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคล
แต่สำหรับครอบครัวของน้องฟ้าใสแล้ว
เชื่อสุดใจว่าปาฏิหาริย์มีจริง
รู้ไหมครับว่าเงินหนึ่งล้านบาทเนี่ย มันมากขนาดไหน

แล้วเงินหนึ่งแสนมีกี่หมื่น

หนึ่งล้านบาทเนี่ยไม่ว่าจะยุคสมัยไหนเนี่ย

แต่มารายการของเราเนี่ยมาแค่ไม่กี่วันได้เลยหนึ่งล้าน
เพราะฉะนั้นต้องตั้งใจให้ดีรู้ไหมครับ
แต่ว่าก่อนที่จะให้ฟ้าใสร้องขอย้อนเรื่องราวหน่อยครั้งที่แล้วคุณผู้ชม
มีปัญหาเรื่องการปั่นคัตเติ้ลบัตรนะฮะในหูเนี่ย
แล้วก็ไปหาคุณหมอที่คลินิกอยู่หลายเดือนก็ไม่หาย
ไปที่โรงพยาบาลผ่าหูไปสามครั้งก็ยังไม่ดี

หมอที่รักษาฟ้าใสบอกว่าไปที่มอดีกว่า
เพราะว่ามีอาจารย์หมออยู่ที่มอค่ะแล้วก็อยู่ใกล้บ้านด้วย
ค่ะมอนี่อยู่จังหวัดอะไรคะคุณแม่

ก็ตัดสินใจว่าโอเคจะพาตัวน้องไปที่มอค่ะ

ไปครั้งสุดท้ายก็เกิดอุบัติเหตุนะคะ
ก่อนที่จะไปครั้งสุดท้ายเนี่ยคุณหมอเขาบอกว่า

แต่ว่าก่อนที่จะไปครั้งสุดท้ายหมอบอกว่า
ให้เตรียมตัวน้องเขาไว้ให้ตัดผมสั้นให้เพิ่มน้ำหนัก
เพราะว่าอาทิตย์หน้านี้หมอต้องให้คีโมแล้วค่ะ

หลังจากนั้นนัดเสร็จเราก็ไปไป
ก็ระหว่างพัทธลุงกับจังหวัดตรัง ที่เขาพระพานั้น ไปโค้งที่ ค่ะ

ก็ภายในหนึ่งวินาทีเราคิดถึงคนหรือว่าอะไรต่างตรงนั้นเป็นร้อย

จะแบบว่าอะไรยังไงใครจะยังไงเรามันเป็นยังไง และผมก็
ประตูออกให้ได้ก็ออกจะมาจนได้
มูลนิธิมาเพราะด้านล่างเขาเกิดอุบัติเหตุอยู่ก่อนแล้วบนถนน
และมูลนิธิมาพูดคำพูดอยู่คำพูดนี้
เมื่อวานศุกร์จนเสาไฟฟ้าขาดที่ผมลงไปอยู่ตรงนั้น

และเมื่อวันอาทิตย์สี่ศพที่เราไปอยู่ตรงนั้น

ครับ ใช่ครับ คุณพ่อรีบจับตัวเองเลยไหมฮะ
โชคดีคุณพ่อใช้อีซูซูดีแม็ก

คุณล่ะคะคุณยังไม่ซื้อใช้อีกเหรอคะ
อันนี้เรียกว่าโชคดีมากที่ไม่เป็นอะไรกันเลยนะครับ
ผลสุดท้ายเก้าโมงกับสิบเก้านาทีตอนที่ผมพลิก
แล้วก็โบกรถตู้ระหว่างที่ขึ้นไป
คันที่เก้าจึงจะได้ไป

แต่ว่าพอไปอีกอาทิตย์หนึ่งที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ
อาจารย์หมอดูแผ่นเอ็กซเรย์อยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะค่ะ ค่ะ

อาจารย์หมอบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ทำใจดีๆนะคะ

เชื้อตัวนั้นหายไปแล้ว

เรื่องราวนี้ค่ะน้องสามารถหายอย่างปฏิหารได้ยังไง
ก็ขออนุญาตพูดนิดหนึ่งนะครับ
เราก็ทำใจสองคนแล้วว่าทำยังไง
แต่อาศัยที่ว่าผมเป็นร่างทรง
ลูกคนนี้คือลูกขอด้วยลูกของแกเองด้วย

วันที่เราจะมากีโมวันนั้นผมจัดงานวัดเสร็จ

ไปโรงพยาบาลแล้วก็หลังนั้นเช้าแกก็มารักษาแกเข้ามาเข้าทรง

เดือนไม่ต้องเรียกแกเข้ามาทรงนะ
แล้วห้าไปเดี๋ยวก็หาย

คุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ในฐานะที่เราเนี่ยเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์นี้มาแล้ว
ไหนลองบอกเพื่อนเผื่อเด็กรุ่นฟ้าใสว่า
เรื่องเอาไม้ไปปั่นหูเนี่ยควรหรือไม่ควรยังไง
ก็ใครที่ชอบเอาสำลีมาปั่นหรือไม่ก็เอาไม้ที่มันคล้ายๆหญ้าแบบนี้มาปั่น
ก็ระวังด้วยนะเดี๋ยวมันจะเป็น
เป็นเหมือนน้องฟ้าใสเองนะคะเพราะว่าน้องฟ้าใสก็หลับแล้ว
ใครยังไม่หลับก็เป็นอีกก็ยังดีนะ
เพราะว่าจะได้เสียตังค์หน่อย ใช้เงินหมดไปเยอะมากนะ
นี่เป็นกรณีให้หลาบนะเพราะฉะนั้นดูเป็นตัวอย่าง
ไม่ต้องไปลองทำเองหลาบตั้งแต่กรณีเขาเลยนะ
เอาละตอนนี้นะครับเราก็จะมาแข่งขันกันดีกว่า
แต่ก่อนจะแข่งขันกันบอกคุณผู้ชมอีกหนึ่งที
เพื่อคุณผู้ชมจำไม่ได้แล้วว่าน้องฟ้าใสมารายการร้องได้ให้ล้าน
นักสู้ชิงล้านต้องการเงินทุนเท่าไหร่ครับ

ล้านบาทเอาไปทำอะไรบ้างครับ
ใช้ปลดหนี้ให้พ่อค่ะเอาไปใช้หนี้ให้คุณพ่อ
เป็นทุนการศึกษาให้น้องฟ้าใสกับพี่ค่ะ

อยากเป็นนักร้องค่ะ แล้วก็ดารา นี่

ฉะนั้นวันนี้บนเวทีของเราต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่
อยากเป็นนักร้องต้องร้องให้ถูกหมดทุกคำ
ครับค่ะมาอินโทรนะครับ
ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นของน้องฟ้าใส

เพลงเก่าอีกแล้วอะรู้จักเพลงนี้ไหมคะ

หูจักเหรอคะเพลงอะไรอะ
เพลงนัดเพชรนามเพอค่ะ
นัดเพชรกันนี่มันเจอไหมหรือมันคลาดกันอะ

คาดครั้งกันแล้วเนื้อเราคาดครั้งด้วยไหมหรือว่าเราได้หมด

แบบว่าไม่มีคำผิดเลยค่ะ
เอาเนื้อนะรู้จักชื่อเพลงแน่นอนนะ

ของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ

เรื่องตัวช่วยในยกที่สองนี้นะครับ
น้องฟ้าใสจะใช้หรือไม่ใช้ครับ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

ที่พร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่สองเพลงมาครับ
เพียงพบหน้าตาสบตา ทำไมรักมาเข้าตามืดมัว
มองอะไรเขาดีไปทั่ว ดูจิตใจวิวไว้เต้นรัว
พกจากดอกบัวคิดกลัวเสียเมื่อไร คอยเวลาเข้ามายิ้มให้
อยากให้เขาเข้ามาไกลๆกระซิบอะไรก็ได้ที่ใจนกเจอ
ฝากเพลงลอยลมมาหาผู้หอบรักมาจ้องตาเสนอ
ผู้ชายหล่อเหลาคนนั้นบังเอิญพบกันที่หน้าอำเภอ
เธอคงจำฉันได้นะเธอ คนที่เธอจ้องตาจนเกอ
เธอแอบสนอรักไว้ที่สายตาเธอฟังเพลงแล้วจงทราบว่า
อีกครั้งที่หน้าอำเภอ
ความรักความรักเจ้าค่ะ
จู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว
เพียงพบหน้าตาสบตา
ทำไมรักมาเข้าตามืดมัว
มองอะไรเขาดีไปทั่ว
ดูจิตใจวิวไว้เต้นรัว
คงจัดดอกบัวคิดกลัวเสียเมื่อไร
คอยเวลาเข้ามายิ้มให้

ไกลกระซิบอะไรก็ได้จิตใจนึกเจอ
ฝากเพลงลอยลมมาหา
ผู้หอบรักมาจ้องตาส
นะ ผู้ชายหล่อเหลาคนนั้น
บังเอิญพบกันที่หน้าอำเภอ
เธอคงจำฉันได้นะเธอ
คนที่เธอจ้องตาจนเกอ
เธอฟังเพลงแล้วจงทราบว่า
ผู้ที่เธอนั้นเคยจ้องหน้า
อำเภอ ขอบคุณค่ะ

จากเพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ

นี่ไปข้างหลังไม่ได้นะเดี๋ยวไม่เจอกัน

ฟ้าใสค่ะร้องไปแล้วร้องถูกทุกคำไหมคะ
อืมมั่นใจแล้วก็ถูกทุกคำเลยค่ะ นี่ ถ้ามั่นใจว่าร้องถูกทุกคำแบบนี้ก็ส่งพลังต่อให้กับพี่เอสเลยนะคะ ประเดิมยก
ที่สองด้วยการใช้ตัวช่วยแต่พอได้ฟังเสียงร้องเจ้ยแจ้วและมั่นใจแบบนี้
ก็พอจะทำให้กองเชียร์ใจชื้นขึ้นมาได้หน่อยช่วงหน้ามาฟังแชมป์เก่ากัน
ครับ ร้องได้ให้

สู้ที่แม้กายไม่เต็มร้อยขอหาทุนเพื่อพาพ่อกลับไปรักษาตัวที่บ้าน
เอสชายหนุ่มผู้ใช้ชีวิตอยู่กับความเจ็บปวดตามร่างกายมากกว่าสิบปี
ครอบครัวของเขามีสมาชิกด้วยกันทั้งหมดหกคนคือ
พ่อแม่ภรรยาลูกสองคนและตัวเขาเอง
ก็ตั้งแต่ผมปวดหน้าขาเนี่ยผมก็ไปซื้อยาชุดมากิน
ผมก็เลยกินติดต่อกันมา เจ็ดแปด ปีเลยครับ
เข้าปีที่เจ็ดเนี่ยผมรู้สึกปวดปวดไปทั้งขาเลย
คือถ้ากระดิกขานิดเดียวเนี่ยคือร้องแบบโหยหวนปวดจนแบบทนไม่ไหวไปหาหมอ
ต้องผ่าตัดแต่ค่าใช้จ่ายเนี่ยสูงข้างละประมาณ สามแสนหก
เมื่อลูกชายอย่างเอสที่พ่อเคยคิดจะฝากผีฝากไข้กลับล้มเจ็บ
ไม่มีแรงแม้กระทั่งจะขยับนิ้วบางวันอาการพอจะทุเลาลงบ้าง
เขาก็จะประคองตัวเองลุกขึ้นมาวาดรูปการ์ตูนล้อเลียนเพื่อขายไปวัน
ภาระทุกอย่างจึงต้องตกมาอยู่ที่พ่อและแม่ของเขา
ซึ่งร่างกายก็แย่ไม่แพ้กัน
ทุกวันนี้ความฝันความหวังหนึ่งเดียวของผมก็คือ
อยากมีเงินสักก้อนหนึ่งพาพ่อกับแม่กลับไปอยู่บ้าน
พี่เอสนี่เรียกว่าการร้องเพลงเนี่ยเรียกว่าโห ยกนิ้วเลยเป็นคนร้องเพลงเพราะคนหนึ่งเลย ครับ
ถึงขั้นในอดีตเคยมีผลงาน
อัลบั้มสองอัลบั้ม ครับ ว้าว สองอัลบั้มเลย

ลูกทุ่งอารมณ์ล็อกใช้ชื่อตัวเองว่า เอสเทวกร เอสเทวกรครับ

ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งเลยที่อนาคตชีวิตดีมาก
ครับตอนนั้นก็เกือบจะไปอยู่ค่ายที่ใหญ่แล้วล่ะ
มันมีอุปสรรคต่างมากมายที่แบบ แปลก
ตอนเรียนมหาลัยเนี่ยผมจะส่งเป็นเทป เดโม เดโมไป
แล้วมันจะผ่านอีกบริษัทแล้วเพื่อนไปฝึกงานที่นั่น
ถึงแล้วนะเดโม่ถึงแล้ว

โอ้โหเนี่ยดูสิชีวิตผกผัน
ครั้งที่สองมาอีกฝั่งหนึ่งผมส่งไปแล้วเขาเรียกผมไปคุยแล้ว
พี่ขออีกเพลงหนึ่งหนักแล้วมาทำสมให้พี่

ก็เลยไม่มีเลยไม่ทำไม่มีตังค์เดโม่ทำให้เขา

ก็เลยหยุดทำเพลงมาสักพักหนึ่งก็ไม่ได้ทำ
ก็ผมก็ว่าเป็นที่โชควาสนาของเราด้วย
แล้วก็เราไม่มีพักพวกที่จะช่วยกันดันมากเท่าไหร่อย่างนั้นเองฮะ

ถ้าสมมุติว่าอยากให้คุณเอสพูดกับคุณผู้ชมทางบ้าน

เพียงแต่ว่ายืนยืนยืนได้นานเลยไม่ปวดไม่อะไร

ราคากันเองใครอยากจะมี ซิงเกิ้ลเพลง บอกผมได้เลย

แต่งเพลงได้และนักเรียบเรียงดนตรีทั้งหมดรู้จักกันเยอะ
ไปจัดการให้ได้เรียกว่าไป
การให้ได้ คือจบจบที่จะ master ลง ยูทูป อะไรได้
มาคุยกับคุณเอสปุ๊บผมอยากจะมีเพลงของตัวเองคุยกับคุณเอสได้เลย
มีเท่านี้นะอะไรอย่างนี้คุยกันได้ ค่ะ

เบอร์ผมก็ ศูนย์ เก้า เก้า สอง เจ็ด เก้า แปด สี่ สี่ สี่ ครับ ค่ะ
เรียกให้ทำอะไรเกี่ยวกับความบันเทิงวาดรูปร้องเพลงอะไรได้หมดนะคุณผู้ชมนะ
จัดแสดงแต่งเพลงทำอัลบั้มได้หมดนะฮะ
อันนี้ก็ฝากคุณเอสเอาไว้ด้วยนะครับ

ต้องการหนึ่งแสนบาทตอนนี้มีสะสมอยู่ส่วนตัวแล้วสามหมื่นบาทแน่นอน
และตอนนี้ก็เป็นยกที่สองนะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม
ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
เห็นเห็นหน้าคุณเอสแล้วแบบรู้เลยครับมันขนาดไหนครับเพลงนี้
ยากมันเป็นลูกทุ่งที่มันมีคำปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บเหมือนแบบหมดของพี่ตั๊กสิริพร
หมดห่วง เป็นคำศัพท์เลยว่างั้นนะ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ อย่างเงี้ยครับ เป็นสับสับ

รอสัญญาใจครับของมดรังสิมัน
แล้วอย่างนี้คุณเอสได้กี่มากน้อยฮะ
ถึงเวลาหรือยังนะฮะสำหรับตัวช่วยนะฮะ
แผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอดทั้งการชิงล้านของคุณเอสและน้องฟ้าใส
ในยกที่สองนี้คุณเอสจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้ดีกว่านะครับ นั้น
นทีนะคะจะใช้ตัวช่วยนะคะแสดงว่าวิกฤตพอสมควร

เอาละครับตัดสินใจใช้ตัวช่วยแล้ว
เพราะฉะนั้นแผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สองหรือแผ่นที่สามแผ่นไหนครับคุณเอส
สาม

ก็ขอให้ได้ดั่งใจคุณเอสกันแล้วกันนะครับ

แผ่นที่สามนะครับก็คือ
แผ่นที่

ร้องเพลงเก่งของคุณครับ

เพราะว่าคุณเอสนี่ถือว่าเป็นคนหนึ่งเลยที่แม่นแม่นเนื้อ
เรียกว่าเป็นคนดนตรีจริง
คุกคลีอยู่กับวงการเพลงวงการดนตรีมาตลอด

เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

ยกที่สองเพลงมาครับ
เพลง
พี่คอยนวลอยู่ในสวนลำใหญ่
ป่านนี้ทำไมนวลใหญ่ไม่มา
ไม่เคยผิดนัด
นวลไม่เคยผลัดเวลา
นัดไว้ไม่มา
พี่หรืออุตส่าห์มาปูผ้ารอ
พี่คอยนวลอยู่ในสวนตั้งนาน
คอยเสียจนค่อนวัน

พูดเองใช่ไหม เก็บลำไยให้พี่รอ
มดแดงกัดคอมารอคนสวยช่วยเก็บลำไย
ลำไยดีของพี่นี้พันกะโหลก
ใครได้กินเหมือนมีโชคลำไยกะโหลกมันลูกใหญ่
เชื่อพี่เถิดนวลลุงยุ้ยลุยสวนยกนิ้วให้
กินไป เก็บไป สนุกจะตาย นวลเอ๋ย
พี่คอยนวลอยู่ในสวนลำใหญ่เก็บคนเดียวไม่ไหว
ปีนี้ลำไยลูกดกจังเลย
อย่าว่าเสาสีโปรดเห็นใจ
พี่สามเชยนัดไว้ที่เคย
ไม่น่าลืมเลยในสวนลำไย
ลำไยดีของพี่นี้พันกะโหลก
ใครได้กินเหมือนมีโชค
ลำไยกะโหลกมันลูกใหญ่
เชื่อพี่เถิดนวลลุงยุ้ยลุยสวนยกนิ้วให้
กินไป เก็บไป สนุกจะตาย นวลเอ๋ย
พี่คอยนวลอยู่ในสวนลำใหญ่เก็บคนเดียวไม่ไหว
ปีนี้ลำไยลูกดกจังเลย
อย่าว่าเสาสีโปรดเห็นใจ
พี่สามเชยนัดไว้ที่เคย
ไม่น่าลืมเลยในส่วน ลำยาย

ดังมากตอนนั้น ลุงยุ้ยเอามาทำชื่อชื่อแรกของแกเนี่ย
สอนเพชรเห็ดหูหนู
เพราะว่าเสียงแกจะคล้ายคุณพ่อสอนเพชร ครับ

ตะลุมพุก อันนี้ ของผมก็มีไวยพจน์เพชรพฤกษ์ ไวยพฤกษ์เพชรพจน์ ไวยพจน์เพชรพฤกษ์ ไวยพจน์เพชรสุพรรณถูกแล้ว จริงๆ

มวิท สุขุมวิท แหมก่อนที่จะฮาไป

ไหนฮะ นี่อันนี้ตัวจี๊ดตัวจี๊ด มีตัวปูตัวตบอันนี้ตัวจี๊ด ตัวนู้นเลยฮะ
ไวยพัฒน์เพชรพุทธ ไวยพุทธเพชรแพรว ไวยแพรวเพชรพาด ไวยพาดเพชรพลอย ไม่ถูกสักทีเหนื่อยเหนื่อย ไวยพจน์เพชรสุพรรณ ไม่เล่นแล้วอะ เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว อะไรเอาไม่ได้เหนื่อยค่ะหนูหิวแล้วค่ะ เหนื่อยแล้ว หิวแล้วค่ะ รีบเฉลยค่ะหนูหิว

ค่าสองหมื่นบาทน้องฟ้าใสและ

ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาท
น้องฟ้าใสและคุณเอสร้อง
และผู้ที่ร้องได้หนึ่งคนนั้นนะครับ คือคุณเอสนะครับ
น้องฟ้าใส ร้องผิดนะครับไปหนึ่งคำ แต่ว่าน้องฟ้าใสใช้ตัวช่วยนะครับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเพราะฉะนั้นร้อง ได้ครับ
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
ใช้ไปอย่างนั้นแหละสุดท้ายช่วยได้จริงจริงครับ
นี่ถ้าเมื่อกี้แบบไม่ใช้นะครับ

รถถึงชุมพรแล้วนะคะดีใจมากค่ะ

สะสมเงินทุนร่วมกันค่ะ สองหมื่น บาท
มาดูจุดที่ร้องผิดนะฟ้าใส

เอาละครับตอนนี้ผ่านยกสองมาได้แล้วนะครับ

วิ่งเลยฮะพีเอสวิ่งไปฮะ
ทำเอากองเชียร์ถึงกับเก็บอาการไม่อยู่

แต่ยกหน้าโชคจะเข้าข้างอีกหรือไม่
มาเอาใจช่วยกันครับ

น้องฟ้าใสผู้ท้าชิงจากมุมน้ำเงิน
จะเป็นผู้ประเดิมศึกในยกที่๓

ตอนนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
ตัวช่วยหมดแล้ว

ตอนนี้เพลงอะไรขึ้นมา
หนูต้องร้องให้ได้อย่างเดียวนะครับ

เงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่น บาท

ร้องให้ถูกเท่านั้นถึงจะรอดไปได้ค่ะ

นาสั่งแฟนของใครครับ

ก่อนถูกใช้ในรายการของเราบ่อยมาก
แล้วก็จะมีอยู่คำคำหนึ่งที่ชอบร้อง

ใช่ ระวังให้ดีแล้วรอบนี้ลุงไม่ถามแล้ว
ว่าจะใช้ตัวช่วยหรือไม่เพราะหมดแล้วเพราะฉะนั้นร้องเลยต้องร้องเลย
มีสมาธิดีนะตั้งใจดีนะลูกนะ
ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่สามเพลงมาครับ

อย่ามัวไปจ้องติดนักร้อง
คนดังทุ่มเงินเป็นตัง
แล้วก็ยังไม่ได้ตัว
ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง
อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงคั่ว
เจอสาวงามทรงอย่าไปหลงตามัว
ไปคว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ
เงินได้เท่าไรแล้วพี่
ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา
เมื่อไหร่พี่จะกลับบ้านนา
ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม
หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ
อย่าให้คอยเกอนะพี่อยากมีเสื้อใหม่
อย่าพาหญิงงามกลับไม่ยามน้ำใจ
หากหามาได้แต่อย่าให้สวยเกิน
หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างเนาะ
อย่าให้คอยเกอนะพี่อยากมีเสื้อใหม่
อย่าพาหญิงงามกับเมีย น้ำใจ หากพามาได้แต่อย่าให้สวยเกิน ขอบคุณค่ะ มีเวลามาเยี่ยมบ้านนา เป็นไง
ครับน้องฟ้าสาย ใจหายหมดเลยขึ้นต้น ใจหายหมดเลยค่ะ
มันต้องร้องว่าไงลูก หากมีเวลามาเยี่ยมบรรณ
บ้างนะพี่นะ มัน ลืมใช่ไหม ใช่
เลยนะไอ้ท่อนที่กลัวกันไว้เนี่ยร้องถูก
ร้องถูกได้กินไข่ดาว

สาวนาสั่งแฟนนะครับเพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ
ก็ผลการร้องออกมาก็ประมาณนี้นะครับ

ได้แต่ผิดท่อนเท่านั้นเองแล้วร้องเนื้อถูกต้องหมดด้วยนะครับ
แต่ว่าการประกาศผลอย่างเป็นทางการต้องรอ
ต้องรอคุณเอสนะครับมาร้องกันต่อนะครับ
ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
ก็มาติดตามนะครับมันเสี้ยววินาทีนิดเดียวเท่านั้นเอง
บางทีอาจจะเผลอไปบ้างอะไรไปบ้างนะครับ

ก็มาติดตามครับร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
เวลาดีสิบแปดนาฬิกาตรงหลังเคารพทงชาติแล้วทั้งสองวันครับ
คุณผู้ชมค่ะไปลุ้นกันต่อเลยค่ะกับอีกหนึ่งรายการค่ะ

ครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ

โถ ตกม้าตายจนได้
น่าเสียดายแทนน้องฟ้าใสนักสู้ตัวจิ๋วของเราจริงครับ
แต่ต้องชื่นชมในสปีริตที่กลับมาร้องต่อได้จนจบเพลง
ครั้งหน้าแชมป์เก่าคุณเอสจะคว้าโอกาสนี้ไปได้หรือไม่
ต้องกลับมาติดตามชมกันครับห้ามพลาดเด็ดขาด

หนูก็เสียใจเหมือนกันแต่ว่าหนูจะสู้ๆต่อไปนะ
จู้ๆนะ โอเคค่ะน่ารักจังเลยสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะ คะ ค่ะ ค่ะ

อะ เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
ใช้บริเวณกว้างในการเต้นนะฮะควรจะมีที่ดินเป็นของตัวเองด้วย
โทรไปหาพ่อเมื่อกี้ปกติคนเราหัวใจจะเต้นที่ร้อยนะฮะแกตอนนี้แกเหลือยี่สิบเอง
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน นั่งรินกินแต่เหล้า ขาว
น้องฟ้าใสและคุณเอสร้อง